มาดูเหตุระทึกกลางกรุงคุณ
และผู้ชายคนนี้มีปืนด้วย
ตำรวจสยบเขาอย่างไรเล่าให้ฟังในข่าวนี้นะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณปากซอยจอมทอง ห้า
ที่เขตจอมทองกรุงเทพ
ตำรวจสามารถที่จะปราบพยศผู้ชายคนนี้ได้แล้วนะ

แต่ก่อนหน้านู้นโอ้โหคุณมีเหตุระทึกเกิดขึ้น
เพราะผู้ชายคนนี้ควักปืนออกมา
กะจะยิงใส่ตำรวจด้วยซ้ำนะครับ
ผู้ชายคนนี้นะฮะก็คือนายปรีชาศรีสุธา
หรือว่าตูมตามอายุสามสิบสามปี
ถูกทางด้านของตำรวจจับกลุ่มเอาไว้ได้
พร้อมกับตรวจค้นพบอาวุธปืนไทยประดิษฐ์
แล้วก็ในตัวพบยาไอซ์จำนวนหนึ่ง
ทางตำรวจก็ต้องกลับนำกลับไปสอบสวนที่โรงพัก
ทีนี้ครับเราก็สอบถามตำรวจ

คือพี่ตำรวจบอกว่าเขาเป็นสายตรวจนะ

ก็เดินไปเดินมาอยู่แถวนั้นท่าทางน่าจะเมายา
ตำรวจก็เลยมา มากะว่าจะควบคุมตัวนะครับ
ดาบตำรวจเมธาพยุงวีระน้อยพบหมู่งานป้องกันและปรับ
ปรามสนบางขุนเทียนเข้ามาจะควบคุมตัว
แต่ทีนี้ผู้ชายคนนี้เห็นตำรวจฮะ
กระโดดเข้าใส่เลยนะปลุกปล้ำกับตำรวจบนถนนเลยนะฮะ
แล้วผู้ชายคนนี้นะฮะกัดหน้าอกง่ำ
หน้าอกไม่ให้กัดหน้าอกตัวเองนะกัดหน้าอกของดาบตำรวจ
ง่ำเขาให้ จนชาวบ้านต้องเข้ามาช่วยกัน
จับกลุ่มตัวผู้ชายคนนี้นะครับ
และที่สำคัญเนี่ยโอ้โหเมื่อกี้ข้ามไปช็อตหนึ่ง
คือเขาเนี่ยควักปืนออกมาจะยิงใส่ชาวบ้านด้วยคว้าเอาไว้เลยอะ
โอ้โหขอบคุณชาวบ้านด้วยนะที่ชาวบ้านเห็นแล้วก็เข้าไปช่วยกันนะฮะ

ผู้ชายคนนี้คือนายปรีชาก็ให้การ
เรื่องเครียดของเขามีอยู่ว่า
เพื่อนขายปืนให้เขาในราคา เจ็ดพัน บาท

แต่ทีนี้เพื่อนแม่งไม่ส่งปืนให้

พอเมาได้ที่ก็เลยไปขอยืมปืนเพื่อนอีกคนนึง

คนที่ขายปืนให้แล้วมันไม่ยอมส่งสินค้าให้เนี่ยนะฮะ
ถือว่าหลอกให้โอนเงินไปตั้ง เจ็ดพัน บาท

เสพยามาด้วยเดินโมโหไปด้วย
กะจะเอาปืนไปยิงเพื่อนล้างแค้นด้วย

แต่ท้ายที่สุดก็ถูกจับกลุ่มไว้ได้นะครับ
ด้านของดาบตำรวจเมธาก็เล่าเหตุการณ์ประทึก
บอกว่าตอนนั้นเข้าไปขอตรวจค้นตัวผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาผู้ชายคนนี้มีอาการตาขวาง
ชาวบ้านเขาแจ้งมาว่าน่าจะเมายา
แล้วพอเข้าไปขอตรวจค้นก็มีอาการขัดขืน
แล้วก็ชักปืนขึ้นลำแล้วจ่อมาตรงหน้าผมเลย

ผมเชื่อนะว่าเป็นเพราะบารมีของเหรียญ

ที่ผมพกติดตัวไว้ คุ้มครองผม
นี่ตำรวจโชว์พระให้ดูเลย ทำให้ผมแค้วคลาด
ปืนมันไม่ลั่นโอ้โหปืนไม่ลั่นนะฮะไม่งั้นผมตายแน่เลย
นะครับเพราะว่าผู้ต้องหาขึ้นลำเอาไว้ด้วยซ้ำนะฮะ
จากการตรวจสอบประวัติพบว่านายปรีชา
ผู้ต้องหาเพิ่งพ้นโทษมาเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้ว
ในคดีฆ่าผู้อื่นตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย
แล้วก็มียาเสพติดประเภทหนึ่งไว้ในครอบครอง
เพื่อจำหน่ายดำเนินคดีต่อไปนะครับ